อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องเตือนภัยบนโลกโซเชียลค่ะ
สำหรับรถมอเตอร์ไซคันนี้
เธอขับมาแต่ว่าไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ

แต่โชคดีที่ยังไม่เป็นอะไรมากค่ะ
เอ้า

น่าจะใจลอยหรือมองอย่างอื่นอยู่
หรือหลับในก็เป็นได้
ไม่มีใครทราบสาเหตุได้นะคะ

เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดที่หน้าหอพักหนึ่ง
ริมถนนจรรยานนท์หมู่ เจ็ด
ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงฉะเชิงเซาค่ะ
วินาทีที่สาวใหญ่กำลังขี่รถจักรยานยนต์

ก่อนที่นี่แหละรถบัสจะจอด
ไม่ทันตั้งตัว ไม่ ไม่รู้ว่ารถบัสจะจอดไม่ทัน
นั่นน่ะสิแต่เขาเอาขาลงนะเมื่อสักครู่นี้

ทำให้เขาเห็นนะคะว่ารถจักรยานยนต์ของเธอ
ก็พุ่งชนท้ายรถบัสอย่างจัง
แต่ว่าก็เคราะห์ดีอยู่นะคะที่ไม่ได้ชนแรงมาก
ทำให้ยังทรงตัวบนรถจักรยานยนต์ได้แล้วก็ไม่ได้บาดเจ็บแต่ก็หัวทิ่มอยู่เหมือนกันนะคะ จากการตรวจสอบของ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะพบว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อวาน เป็นเหตุการณ์ที่มีนายนฤทธิ์น้อยเปียอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เป็นคนขับรถบัสรับส่งพนักงาน

ทะเบียน สามศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งสาม ฉะเชิงเทรา

แต่จังหวะนั้นเนี่ยมีรถจักรยานยนต์
ทะเบียนป้ายแดงนะคะ ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ฉะเชิงเทรา
นางทองศรีแก้วกลมวัย สี่สิบสอง ปี

ขี่ตามหลังมาพุ่งชนท้าย

ตัวเองกำลังขี่รถกลับมาจากตลาด

มัวแต่หันไปมองรถด้านหลังค่ะ

ชนท้ายรถบัสคันนี้เข้าเต็มแรงนะคะ
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุคนขับรถบัสก็
ไม่เอาเรื่องแล้วก็แยกย้ายกันไปนะคะ
ยังถือว่าโชคดี อืม ใช่ โอ้โฮ